แต่มาเรื่องนี้ก่อนเลยครับเรื่องรถไฟฟ้าเชื่อมต่อระหว่างสายสีแดงกับสายสีม่วงที่เคยจ่ายค่าโดยสารสายละยี่สิบบาทมีข่าวดีแล้วครับมีข่าวดีก็คือเชื่อมต่อสองสายเนี่ยจ่ายเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นตามนโยบายรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายของรัฐบาลนี้นั่นเองโดยตั้งแต่สามสิบพฤศจิกายนนี้ผู้โดยสารที่เดินทางเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีม่วงกับสายสีแดง
เต็มหมดแล้วนะในช่วงปีใหม่ ที่จองได้วันนี้ก็จะเป็นขบวนอื่นๆที่ไม่ใช่ขบวนพิเศษนะครับ
และใครต้องการลดหย่อนภาษีต้องฟังเลยครับ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า
จะ ถูกส่งเข้ากรมสรรพากรทันทีนะไม่ต้องเก็บเอกสารมายื่นภาษีครับก็ถือว่าง่ายกับคนยื่น แล้วก็เกิดประสิทธิภาพกับภาครัฐด้วยนะครับ